มีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะขับรถเป็นรถเบนท์นะฮะ
ไปจอดติดไฟแดงอยู่แถวทางขึ้นทางด่วนออตก.

ขี่รถจักรยานยนต์มาประกบข้าง

ผู้หญิงที่ขับรถจักรยานยนต์มา
เขาเอาน้ำปลาผสมพริก

ใช่เขาบอกไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
อยู่ดีก็มาสาดพริกน้ำปลาใส่เขา

บอกว่าไม่เคยโกรธแค้นกับใคร
แล้วก็ไม่รู้คนที่ทำเนี่ยประสงค์อะไรหรือเปล่านะครับ
เรื่องนี้เนี่ยสังคมออนไลน์เขาก็เป็นการแชร์ภาพนี้คุณผู้ชม

เตือนภัยให้กับคนที่คิดจะเป็นพลเมืองดี

แต่ว่าจู่ถูกพริกผสมน้ำปลา

โดนใบหน้าโดนร่างกายก็บาดเจ็บกันไปนะครับ

โกรธแค้นอะไรกันมากับเรื่องส่วนตัวหรือเปล่านะครับ
โดยมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาก็โพสต์เตือนภัย
หลังเจอคนร้ายเนี่ยสาดพริกผสมน้ำปลาใส่รถ

ซึ่งกำลังขับรถกลับบ้านคนเดียว
ระหว่างทางไปจอดติดไฟแดงครับ
อยู่แถวแยกสวนจตุจักร
ก่อนที่จะเลี้ยวขวาขึ้นทางด่วนนะครับ
มีรถจักรยานยนต์ขี่มาข้าง
ทำทีเป็นเคาะกระจกเพื่อถามทาง

รถกระจกลงไปเพื่อจะบอกทาง

คนร้ายที่ขี่รถจักรยานยนต์มา

สาดเข้ามาในรถก็โดนใบหน้าของน้าสาวทันที

วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราคุณภูริพัฒน์บุญนิน
ก็ไปพบกับผู้เสียหายรายนี้ครับ
เพราะว่าทั้งวันนี้เธอต้องนำรถ
ที่โดนสาดไปล้างใหม่หมดไปสองหมื่นกว่าบาทกว่าจะหมดนะครับ
น้ำปลาทั้งพริกมันก็มีกลิ่นแล้วก็มีคราบต่าง
วันนี้เนี่ยเจ้าตัวไปให้ปากคำกับตำรวจที่

รับกับทีมข่าวบอกว่า

เขามีจุดประสงค์อะไรที่มาทำแบบนี้

เหตุการณ์มันเกิดสักประมาณสองทุ่ม

ก็ขับมาตามถนนเส้นกำแพงเพชร

ไปถึงแยกสารเยาวชนและครอบครัวกลาง

ปิดบังใบหน้าไปเคาะกระจกฝั่งคนขับ
เธอก็ไม่เอกใจเพราะว่าเห็นเป็นผู้หญิงด้วยกัน

เราจำลองเหตุการณ์เป็นกราฟิกให้ชมนะครับ

เหมือนจะถามเส้นทางว่าจุดนี้ไปทางไหน

แต่ทันยังไม่ทันได้บอกเลยครับ

แล้วก็สาดเข้ามาที่ใบหน้าเยอะมากมายทีเดียว

เพราะสิ่งที่โดนเข้าไปเนี่ยมันเป็นน้ำปลาผสมพริกป่นจำนวนมาก

ไปฟังเสียงผู้เสียหายนะครับ

แล้วพอเขาถามว่าพี่ทางนี้ไปทางไหน

พอหันมาปุ๊บเขาก็สาดเลย
ค่ะ ในนั้นเป็นอะไร?

เหม็นมากเลยแต่คือจะมารู้อีกทีนึงก็
ตอนแรกมันแสบมารู้อีกทีที่บ้าน

ค่ะ น้ำปลากับพริกด้วย ใช่ ตอนนั้นกลัว
กลัวกลัวรู้แล้วว่าตัวเองอะ

คือว่าโดนโดนแน่นอนแต่คือยังไม่คิดเลย
แต่คือโดนโดนเหมือนโดนแน่นอนอะ
ก็เลยขับรถพุ่งเพื่อจะให้รถ

ประมาณเกือบหนึ่งนาทีสองนาทีอะ

แล้วรถที่มาเขาก็บีบแต่

หยุดรถทำไมแต่เราคิดว่า

คนคงไม่ลงมาช่วยเราแน่นอนเลย อืมค่ะ

เปิดกระจกคนร้ายทำที
เป็นถามทางแล้วก็ไม่กี่วินาทีเลยนะคะ

กลางแยกเลยนะนะครับ
ทีนี้เธอก็บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ภาวนา
ขอให้เป็นเพียงฝีมือของมิจฉาชีพเท่านั้น
เพราะว่าถ้าไม่ใช่มิจฉาชีพแล้วเนี่ย

อีกทั้งตอนนี้ก็ยังคงหวัดภาวะอยู่

ทำไปทำไมแล้วก็วอนขอให้ตำรวจนั้น

พี่คิดว่าถ้าพี่นั่งมัวขยี้ตามัวอะไรพี่ว่าคิดว่ามัน
คงล้วงไปเลยเพราะว่าพี่อะวางกระเป๋าไว้ตรงตรงซ้ายมือพอดีตรงเบาะรถอะคือก็คือใช่ก็คือล้วงไปได้เลย ใจพี่นะ
คิดว่าถ้าเกิดถ้าเกิดตรงนั้นน่ะมันเป็นมิจฉาชีพกลาง

หญิงใจพี่คิดว่าพี่ถือว่าเป็นโช

ว่าถ้าเกิดมีคนปองร้ายพี่อะพี่กลัวตรงนี้ไงเราไม่รู้ว่าเป็นใครไง ไม่เคยเลยค่ะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ ไม่มีเพราะพี่ไม่ได้ทำธุรกิจอะไรใหญ่โต อืม ทางด้านร้อยตำรวจเอก
สุทัศน์แก้วสมศรีพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบานบางซื่อก็บอก
นะครับว่าตอนนี้ชุดสืบสวนก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบภาพในกล้อง
วงจรปิดที่อยู่ใกล้แยกที่เกิดเหตุ
เพราะว่าในพื้นที่นั้นไม่ได้มีกล้องวงจรปิด
ทำให้ไม่ได้เห็นพฤติกรรมพฤติการของคนร้าย
เมืองต้นคาดว่าคนร้ายอาจจะมีปัญหากันเรื่องส่วนตัวกับผู้เสียหายมาก่อนหรือเปล่า
แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องเร่งติดตามตัวไปสอบสวนดำเนินคดีให้ได้

ก็อาจทำให้หลายคนไม่กล้าเป็นพลเมืองดีในการไปบอกทางคนที่มาถามทางแล้วนะฮะ
คนโพสต์เขาก็บอกว่าตอนแรกก็คิดว่าคนร้าย
น่าจะหวังชิงทรัพย์สินแบบไม่ทันตั้งตัว
แต่เอาจริงแล้วเนี่ยตัวผู้เสียหายเขาบอกว่า

คนร้ายไม่ได้เอาทรัพย์สินไม่ได้เอากระเป๋าอะไรไปเลย
ก็แค่แบบสาดน้ำปลาใส่พริกใส่หน้าเขาอย่างนี้

ผู้เสียหายเขาก็ไปหาหมอไปล้างตาเรียบร้อย
ไปตรวจสุขภาพตรวจแบบใบหน้าว่าเป็นยังไงบ้าง

เดี๋ยวตำรวจจะดูกล้องวงจรปิดเพื่อตามตัวคนร้ายมานะคะ
เพราะว่ากลางเมืองจริงเหตุการณ์นี้นะคะ